ท่านผู้ชมครับตอนนี้หลายพื้นที่ยังเจอปัญหาน้ำท่วมอยู่นะฮะ
เดี๋ยวจะไปดูเหตุการณ์ที่อ่างทองหน่อยนะครับคือแถวพื้นที่เนี่ยยังมีน้ำท่วมหนัก
ค่ะนะเราเคยเห็นข่าวลักษณะของพื้นที่น้ำสองฝั่งนะ
คือฝั่งหนึ่งก็ท่วมเยอะอยากจะระบายไปอีกฝั่งหนึ่งบ้าง
บางทีแหมไปพัฒนาหน้ากันแถวที่เปิดปิดประตูน้ำอะไรพวกนี้ก็มี
เพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่อยากจะรับน้ำเข้ามาเขาก็กลัวว่าจะเดือดร้อนเหมือนกัน
แต่อีกฝั่งที่ท่วมขังอยู่บอกโอ้โหนี่มันจะไม่ไหวแล้วช่วยแบ่งไปหน่อยเถอะนะ
ค่ะ คือที่อ่างทองเนี่ยที่ตำบลจระเข้ร้องที่อำเภอชัยโยสองหมู่บ้านเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือทางฝั่งหนึ่งบอกอยากจะระบายออกไป นะ ค่ะ
เพราะตอนนี้น้ำที่ท่วมอยู่เนี่ยมันไม่ระบายไปเนื่องจาก
น้ำเนี่ยมันอยู่ชั้นล่างแล้วมันจะท่วมชั้นสองแล้ว อืม
ไม่ปล่อยออกไปเนี่ยขึ้นชั้นสองไม่รู้จะอยู่ไหนแล้วทีนี้
แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าโอ้โหถ้ามาเนี่ยเลือกสวนไร่นาตรงนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะ
เขาก็เสียหายเหมือนกันนะ เขามาเจอตรงกลางถนนตรงนี้พอดีนะฮะ
เดี๋ยวไปดูช่วงที่เขาเจอกันหน่อยนะครับชาวบ้านสองหมู่บ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ คือเหมือนกับมีอยู่ช่วงหนึ่งจะพุ่งเข้าหากันด้วย
ตรงกลางถนนตรงนี้ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มีกู้ภัยอะไรมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นถนนหลวงนะฮะสายอ่างทองชายโยหมู่สาม
นี่ค่ะ ค่ะต้องจับแยกกันเนี่ยอืม นี่ตรงนี้ฮะ

ถนนสายอ่างทองชายโยหมู่สามตะบนจราเข้ร้อง
ชาวบ้านสองกลุ่มโต้เถียงกันอยู่เรื่องการระบายน้ำ
มันต้องข้ามถนนไปอีกฝากนึง
คือทางหมู่สามเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบหนัก
น้ำท่วมเดือดร้อนมากน้ำตอนนี้สูงสองเมตรกว่า
คือถ้ายังปิดทางน้ำอยู่ไม่ให้ไม่ให้ไหลข้ามฝั่งถนนตรงเนี้ย
ตรงนั้นถ้าไปได้เนี่ยมันจะไปลงคลองชัยนาศอายุทยา
ถ้ายังไม่ให้ไปเนี่ยน้ำมันจะขึ้นสูงอีกห้าสิบถึงหกสิบเซนติเมตร
ตอนนี้ก็สองเมตรกว่าแล้วนะชั้นสองเนี่ยโดนแน่
ชั้นสองก็อยู่ไม่ได้แน่ขอให้ปล่อยน้ำไหลไปบ้างได้ไหม
แต่ว่าทางอีกฝั่งหนึ่งคือหมู่เจ็ดบอกว่าโอ้โห
คือถ้าปล่อยมาเนี่ยมันก็ท่วมอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ก็ยุ่งเหมือนกันนะ
ก็เลยรวมตัวกันออกมาแล้วก็เนี่ยฮะโตเถียงกันอยู่วุ่นวาย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าเอาอย่างนี้ เอาแท่งบารีเออร์มากั้นดีกว่านะ
แล้วหาทางออกร่วมกันลักษณะทางสายกลาง
แท่งบารีเออร์ที่มากั้นเนี่ยจะวางแบบช่องเว้นช่อง
น้ำไหลไปได้ไปฝั่งนู้นแต่ไหลไม่มากไม่แรงไม่เร็วมาก
เพราะว่าจะกั้นแบรีเออร์ไว้แบบช่องเว้นช่อง
ทางฝั่งที่น้ำท่วมขังอยู่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไหลไปไม่ได้เลย
มันก็พอไหลไปได้เอาเป็นทางสายกลางหาจุดจบจุดบรรจบตรงนี้
น้ำนี่มันหักไปเนี่ยที่ต้องการให้ปิดอะหมู่บ้านด้านหลังที่เขายังไม่ท่วมเขาจะได้รอด
เพราะถ้าปล่อยไปไม่ปิดเจ้าพญายังไงมันก็ไม่หมด
มันก็ไปท่วมคนอื่นเขาเดือดร้อนอีก
ถ้าอุดตรงนี้ได้ข้างหลังครับจะได้เหลือกันมั่ง
นาอีกไม่รู้เท่าไหร่แล้วบ้านเรือนที่เขาอยู่ได้เขาจะได้รอด
ถ้าปล่อยไปอย่างนี้อีกเดือนมันก็ไม่หมด
จะให้บล็อกตรงนี้ไม่ได้ถึงก็อยู่แค่ให้มันเบาให้มันไหลไปทันอะ

เข้าไปทุ่งนู้นมันเป็นทุ่งเกษตร
บ้านนี้เขาเลี้ยงปลาทำนาข้าวกำลังจะได้เกี่ยวอยู่แล้ว
ถ้าเปิดน้ำไปนี่ก็หมดเลยอะ หมดตัวแต่ว่าให้ชะลอก่อนชะลอหน่อย
อ้าวเนี่ยฮะ ค่ะ
สองฝั่งเขาก็ความเดือดร้อนคนละอย่าง
ฝั่งที่ท่วมอยู่บอกไม่ไหวแล้วจะขึ้นชั้นสองแล้วน้ำ

ใช่คืออีกฝั่งหนึ่งบอกทั้งปลาทั้งข้าวจะเกี่ยว

ทางอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะครับ
ก็คือนายอำพลสวนแก้วนะครับ
บอกว่าความจริงแล้วทางชาวบ้านหมู่เจ็ด
ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าจะห้ามไม่ให้น้ำไหลผ่านมาเลยนะ
เพียงแค่อยากจะให้ชะลอให้มันไหลน้อยลงหน่อย
ไม่ใช่แบบปล่อยแล้วก็พลวดเดียวมาหมดเลย ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำแบรีเออร์เนี่ยมากั้น
แล้วก็ให้เป็นบางจุดที่น้ำสามารถระบายลงมาได้

อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะเข้าใจว่าจะให้ปิดเลยไม่ให้ผ่านเลย
สุดท้ายก็มาทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอ้โหแต่น้ำยังยังสูงอยู่จริงที่อ่างทอง
ใช่ค่ะคือตอนนี้หลายพื้นที่น้ำยังท่วมสูงอยู่นะคะ